สิ่งที่ประชาชนอยากจะรู้นะฮะว่าลดราคาพลังงานลงเท่าไหร่นะครับ
ในการประชุมครม.นัดแรกนะฮะวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นายกเศรษฐาก็เข้าประชุมคอรมอลงจากรถด้วยชุดผ้าไทยสีน้ำเงิน
แปลกตาดีธรรมดาเห็นท่านใส่สูตรนะ
แล้วเมื่อกี้ที่ก้าวลงมาถุงเท้าเนี่ยมันเด่น จนจะแทนตาเราอยู่แล้ว เด่น

สีชมพูจัดเลยนะฮะก็คงสไตล์เดิมคอนเซ็ปต์เดิม
ชอบใส่ถุงเท้าทั้งสีแดงสีชมพูสีสดแบบนี้นะครับ
แต่ว่าที่ประชาชนให้ความสนใจก็คือเรื่องของนี่แหละฮะ
ผลการประชุมคอรมอว่าจะมีการลดราคาพลังงานมาแค่ไหนยังไงนะครับ
ส่วนเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
นายกถึงธรรมเนียบรัฐบาล แปดโมงยี่สิบสอง นาทีนะครับ
ก็ทักทายสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดีนะ
ผู้สื่อข่าวก็แซวนิดนึงว่าเสื้อสวยนะ

เพราะว่าโอ้โหเมื่อคืนดึกแล้วก็นอนไปสี่ชั่วโมงเอง
ถามว่าพร้อมทำงานเต็มที่ไหมท่านนายก
นายกก็ยกนิ้วโป้งแล้วก็เดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่ง
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ
วันนี้สิ่งที่ประชาชนจับตามองให้ความสนใจมากนะครับ
ก็คือการที่รัฐบาลจะประกาศลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน
และมาตรการลดค่าครองชีพอื่นนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านอกจากนายกรัฐมนตรีเข้าประชุมคอรมอนะครับ
ก็จะมีรองนายยกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็คือนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
ก็ถูกสื่อมวลชนจับจ้องอยู่นะแล้วก็ดักสัมภาษณ์อยู่นะครับ
เปิดเผยก่อนเข้าประชุมคอรมอลบอกว่าค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน
ตัวเลขที่จะปรับลดประชาชนน่าจะพอใจ
ถามว่าฮวบหรือไม่ฮวบลดลงไปขนาดไหนนะฮะ
ฟังเสียงนะครับว่ารัฐมนตรีพลังงานเนี่ยตอบว่ายังไงนะครับ ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวต้องประชุมก่อน เหมือนกัน ค่าไฟนะครับ อันนี้จะจะลดจะลดทีเดียวฮวบเลยหรือว่าเป็นการลดในระยะต้น ช่วยเหลือ ไม่รู้ จะเรียกว่าฮวบไม่ฮวบ แต่ลดมากที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ คือ วันนี้มันจะ ทราบผล ได้ชัดเจนในครมวันนี้เลยใช่ไหมคะ ในระยะเวลากี่ เดือนนะคะ ก็ ระยะเวลาเกิดต้องให้ครม.พิจารณาด้วยครับยังพูดไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีเรื่องนี้เข้ากันแล้วกัน
เหมือนให้ใจเย็นก่อนนะฮะต้องรอคอรมอในการพิจารณานะครับ
แต่ยืนยันว่าจะพิจารณาเรื่องนี้ในวันนี้แล้วก็ได้ข้อสรุปอย่างแน่นอนนะครับ

ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วย
ก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ก็จะเข้าคอรมอเป็นวาระแรก
ต้องคุยกันถึงระยะเวลาการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วก็จะมีสอสอรอหรือไม่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เข้าสภามาหลายครั้งไม่เคยผ่านนะครับ
ครั้งนี้ต้องผ่านการหาบรือจากทุกภาคส่วน
อยากให้การแก้ไขรัฐธรรมนูลไม่ติดขัดเหมือนที่เคยเป็นมานะครับ
ส่วนอีกคนนึงนะฮะถูกจับตามองเรื่องของนโยบาย
ค่าไฟค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเป็นไปได้หรือไม่

คุณสุริยะนะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ถึงนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ใช่ค่ะ คือก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้รับรายงาน ว่ายังไงฮะ
แต่ถ้าเกิดเพราะว่าคนถามไงว่า
ถ้าสมมุติเกิดว่าเรื่องพูดถึงเรื่องสายไหนนะ

จะเริ่มดำเนินการได้ในสามเดือนถามท่านเรื่องนี้
ท่านก็ย้ำนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มดำเนินการ
ส่วนสายอื่นยืนยันว่าจะทำให้ได้ในสองปี
ใช่นะครับเพราะว่านักข่าวถามนะครับ
เกี่ยวกับกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
จะชี้มูลความผิดผู้บริหารรถไฟฟ้าสายสีเขียว
มันจะกระทบต่อนโยบายค่ารถไฟฟ้าตลอดสาย ยี่สิบ บาทหรือไม่
คุณสุริยะก็บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้
แต่หากผู้บริหารชุดนี้ถูกชี้มูล
แต่จะมีคณะผู้บริหารรักษาการมาทำงานก็สามารถหาบริกันต่อได้
นี่แหละส่วนจะกระทบต่อการจ้างงาน
อันนี้ขอให้ฝ่ายกฎหมายไปศึกษาเรื่องการจ้างงานแล้วก็รายละเอียดที่เกี่ยวข้อง

เบื้องต้นจากรายงานไม่มีผลกระทบนะ

และยืนยันว่าจะทำนโยบายนี้ให้ได้ภายในสองปี
ส่วนบางสายของโครงการรถไฟฟ้าที่เป็นสัมประธานของรัฐ
ก็จะเริ่มดำเนินการได้ในสามเดือน

จากคุณสุริยะแล้วก็มาที่นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ

ก็เข้าธรรมเนียบมาตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
คุณสุธินก็เข้าศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบนะครับ
พร้อมเผยถึงนโยบายที่ต้องทำทันที
ว่าต้องรอฟังการประชุมและฟังเหล่าทัพ
เพื่อให้ได้นโยบายที่ถูกต้องนะครับ
ถามว่าจะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
อดีตรองนายยกรัฐมนตรีหรือไม่

บอกว่าช่วงนี้ขอเข้าทำงานในกระทรวงก่อน
หากมีอะไรที่ต้องการคำปรึกษาก็อาจจะมีการ
นัดพบกันในคราวหลังนะครับ

เลขาที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ที่ตั้งพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาอดีต

เป็นที่ปรึกษายืนยันแบบนี้ครับ
บอกว่าไม่ใช่เด็กฝากของพลเอกประยุทธ์นะ
และยืนยันว่าไม่มีคนนามสกุลชินวัฒน์

โอ้โหมีชื่อแล้วก็มีนามสกุลชินวัฒน์เข้ามาสองคนนะครับ
ฟังเสียงคุณสุทินคลังแสงนะฮะ
ที่ปรึกษาจะเป็นท่านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาอะไรเงี้ย ไม่ใช่เด็กฝากของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มี ท่านพักผ่อนแล้วท่านพลเอกประยุทธ์ ผมว่า ท่านคง คิดว่าโชคดีท่านคงขอบคุณพวกเรา ท่านจะได้พักผ่อน เออเนี่ยนะฮะก็เป็น คำถามที่นักข่าวถามนะครับเลขารัฐมนตรี เป็น พลเอก ผม เลขา
แล้วก็ถามถึงความชัดเจนกรณีแต่งตั้ง
นายพายับชินวัฒน์แก่นำพักเพื่อไทยที่ดูแลภาคอีสาน
น้องชายของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็นายพอพงศินวัฒน์บุตรชายนายพายับ
เป็นเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นเอกสารปลอมหรือเอกสารที่ร่างไว้แล้ว

นายสุธินบอกว่าเป็นเอกสารที่ไม่รู้ที่มา
รวมถึงนายพายับก็ไม่ทราบ

มีแต่พูดแซวกันเล่นว่ามีอะไรก็จะปรึกษานะครับ
นี่ก็เป็นคำตอบของรัฐมนตรีแล้วก็รองนายก
รวมถึงคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลายคนจับจ้องมองที่ชุดของนายกเศรษฐา
เสื้อผ้าไทยสีน้ำเงิน
เอาเสื้อก่อนนะ ถุงเท้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน สีสวย
เสื้อผ้าไทยสีน้ำเงินนักข่าวก็สืบทราบมาว่า
เป็นผ้าไหมพื้นทอจากเปลือกไหม
จากศูนย์ศิลปาชีพบางไซ
ตัดเย็บมาเป็นอย่างดีให้นายกเศรษฐาได้สวมใส่
เป็นชุดผ้าไทยที่สวยแล้วก็แปลกตา
แล้วก็เป็นลุคใหม่ของคุณเศรษฐานะครับ
ถามว่าคนโยงไปถึงศรีมงคลหรือเปล่าการประชุมคอรมอนัดแรกนี่คุณ
วันนี้วันอะไรคุณวันพุธเหรอ วันนี้วันพุธฮะ
วันพุธเอ่อถ้าเกิดว่าสีมงคลของวันพุธเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นวันพุธนะสีมงคลสีน้ำเงินเรื่องเงินทอง
สีมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากหมอไก่พพาธินี
ถ้าวันพุธนะครับจะเห็นในตารางเลยนะ
สีขาวสีแห่งโชคดีสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสีแห่งเงินทอง
ซึ่งเป็นสีที่นายกเศรษฐาใส่วันนี้
สีอื่นก็จะเรื่องงานเรื่องผู้ใหญ่รักเรื่องเมตตาเสน่ห์
เรื่องสีฉุดดวงนะครับ
สีชมพูที่ใส่ถุงเท้าเนี่ยกลายเป็นสีฉุดดวง
ส่วนถ้าดูตารางสีมงคลประจำวันเกิดนะ
นายกเศรษฐาเกิดวันพระสบดี
ถ้าใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินจีนในวันนี้เนี่ย
เรื่องของการงานนะเอาเสื้อก่อนนะเรื่องของการงาน
ส่วนถุงเท้าก็เป็นถุงเท้าที่ท่านนายกเศรษฐาชื่นชอบสีแบบนี้
สีสด ค่ะ สีสด สีแดงเนี่ยสีประจำ

เป็นถุงเท้าประจำเคยสัมภาษณ์คุณเศรษฐานะ
บอกว่าที่ชอบถุงเท้าสีแดงเพราะอะไร
ผมชอบลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลสีแดง

สีอื่นผมก็มีนะฮะสีส้มสีแสดสีชมพูเนี่ย

ไทยสีสดๆตลอดนะในไทยอะวันนั้นอะ

วันนี้คนก็เลยไปจับจ้องมองที่เสื้อผ้าไทย